ท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณสิบห้านาฬิกาวันนี้
ที่ประตูทางเข้าของกระทรวงสาธารณสุข

มีกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปทวงถามความคืบหน้ากัน
เคยมายื่นหนังสือเอาไว้เมื่อเจ็ดวันก่อน
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดหาวัคซีนคุณภาพ
ให้กับประชาชนคนไทยในช่วงของโควิด
เก้า นะฮะเดี๋ยวไปดูภาพหน่อยนะครับถ้ามีภาพเนี่ยนี่ครับ
เขาก็มาที่หน้าประตูกระทรวงสิบห้านาฬิกา
มีหลายกลุ่มฮะมีนายชินวัฒน์หรือว่าไบร์ทจันกระจ่าง
นนำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
มีกลุ่มอาชีวะเพื่อประชาธิปไตยมีกลุ่มแดงก้าวหน้าหกสามนะครับ
ที่มีคุณภาพมาให้กับประชาชน
หนังสือไปเจ็ดวันยังไม่มีคำตอบ
ตำรวจก็นี่ฮะเอาโล่มากันปิดประตูเลยนะครับ
ไปบ่ายสามรอถึงห้าโมงเย็น
ยังไม่มีใครออกมาตอบคำตอบของกลุ่มผู้ชุมนุม
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยนายชินวัฒน์
กับนายม่อนที่เป็นการนำกลุ่มอาชีวะ
นี่ฮะ คล้องแขนตั้งแถว แล้วพยายามจะเข้าไปให้ได้ ค่ะ
ก็เกิดการเผชิญหน้าปะทะกับทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ

สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมแกนนำไป
นายชินวัฒน์จันกระจ่างหรือว่าไบร์ทเนี่ย
ก็ถูกคุมตัวขึ้นรถคุมตัวผู้ต้องหาไปก่อนนะฮะ

ในช่วงเวลานั้นพยายามจะฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่ไปให้ได้ครับ
คือสุดท้ายเนี่ยยังเหลือแกนนำก็คือในม่อนทางฝั่งของกลุ่มอาชีวะ
ช่วงนั้นตำรวจพยายามเข้าไปจับกลุ่มแต่ว่า ม่อนเนี่ยเขาวิ่งถอยล่นไปทางถนนติวานนท์
ซึ่งตรงนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ปรากฏว่าม่อนเนี่ยไปถูกตัวอิดตัวหนอนทุบศีรษะเข้าไป
จนบาดเจ็บนะฮะล้มลงบาดเจ็บศีรษะแตกนะครับ

มันเป็นช่วงชุลมุนแบบไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ยฮะเดี๋ยวดูตอนที่เดินไปอีกสักครั้งนะฮะท่านผู้ชมครับ

นี่ตำรวจก็ต้องรีบเข้ามาช่วย ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ยึดรถกระบะเครื่องขยายเสียงต่างๆของกลุ่มผู้ชุมนุม ก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะแยกย้ายกันออกไป ค่ะ
นี่ล่าสุดฮะ เห็น สิบแปด กรกฎาคมวันอาทิตย์นี้จะมีชุมนุมจะไปที่ทำเนียบกันอยู่เหมือนกัน ค่ะ